คือลูกเขยเนี่ยชอบต่อว่าพ่อตาอยู่บ่อย
แล้วก็ล่าสุดคือเมาด้วยอะไรด้วย
พ่อตาบอกว่าชูนิ้วกลางให้พ่อตา
แล้วก็ขู่พ่อตาเดี๋ยวจะฆ่าล้างครัวฆ่ายกโคตรเลย
อะไรแบบนี้แล้วก็ถือขวานพุ่งเข้าไปจะไปจามใส่พ่อตา
พ่อตาคว้าปืนมายิงสวนกลับตายเลยเนี่ย

เนี่ยค่ะตำรวจสพนเสือจังหวัดปฐุมธานีได้รับแจ้งนะคะ
ว่ายิงกันตายที่บ้านหลังหนึ่งอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี
เป็นบ้านไม้สองชั้นที่ด้านล่างก็เจอศพผู้เสียชีวิตนะคะ
ชื่อว่านายอดิเรกด้วงละไม้อายุ สี่สิบสาม
เสียชีวิตในลักษณะที่นอนตะแคงใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียวนะคะ
แล้วในมือยังถือขวานอยู่แน่นเลยยังกำขวานอยู่เลยอะค่ะ
จากการชนสูตรเบื้องต้นมีแผลถูกยิงนะคะ
ถูกยิงด้วยปืนลูกซอง ถูกยิงเข้าที่แขนซ้ายกระสุนทะลุข้างลำตัว
แล้วมันก็ไปโดนอวัยวะสำคัญนะคะก็เลยเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุเลย
คนก่อเหตุก็ไม่ได้หนีไปไหนนั่งรอมอบตัวอยู่นะคะ
ชื่อว่านายบุญสืบพิไลอายุเจ็ดสิบแล้วอะค่ะ
ในบุญบอกว่า นายอดิเรกผู้ตายเป็นลูกเขยของตัวเองนี่แหละ
วันเกิดเหตุตัวลูกเขยคนนี้ ไปดื่มเหล้ากันมากับหลานชาย
หลานชายก็ลากกลับมานายอดิเรกกลับมาด้วยสภาพที่มึนเมามาเลยนะคะ
เดินเข้ามาในบ้านแล้วก็ทะเลาะกับลูกแล้วก็เอ่ยชื่อของพ่อตาค่ะ
เรียกชื่อ ไม่ได้เรียกชื่ออย่างเดียวเรียกชื่อพร้อมกับชูนิ้วกลางให้ด้วย
นี่อันนี้พ่อตาบอกนะ แล้วก็พูดในลักษณะที่ว่าเดี๋ยวจะล้างโคตรให้หมดเลย ให้ของลับเลย
ไม่พูดอย่างเดียวไม่ชูนิ้วกลางอย่างเดียวไปถือขวานมาด้วยอะค่ะ
พ่อตาบอกนายอดิเรกเนี่ยถือขวานพุ่งมาเลยพ่อตาเลยไปคว้าปืนลูกซองยิงสวนไปนัดหนึ่ง
แล้วก็รอมอบตัวกับตำรวจ
เที่ยวเดียวนะสองสามปีมาแล้วนะ มันก็ชากลูกมัน ลูกลูกมันยกมือไหว้

แกเจ็ดสิบแล้วแกบอกโอ้โหตัวลูก
โหอะนะมามาให้กล้วยก่อนแล้วก็มาเนี่ย
ยิงก่อนเลยก็ยิงไปแล้วใช่ไหม
แล้วพ่อตาบอกว่าก็ลูกเขยคนนี้ ไม่เคยเคารพตัวเองเลย
ชูนิ้วกลางเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกเป็นประจำบ่อยมากอย่างนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านนะคะนางพัทรวดีคงโหมด
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลบึงบอนอำเภอหนองเสือก็บอกว่า
นายอดิเรกผู้ตายเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรี
มีอาชีพขับรถสิบล้อก็ไม่ได้อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง

ส่วนลุงบุญพ่อตาคนก่อเหตุนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านบอกเป็นคนนิสัยดีมากนะคะ
ทำมาหากินไม่ค่อยคุยกับใครไม่สูงสิงอะไรกับใคร
ทุกคนเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ว่าทางตำรวจบอกว่าก็ต้องแจ้งข้อหาค่ะ
พันธุ์ตำรวจรีเทิดหานรงสารวัตรสอบสวนสพนเสือบอกว่า
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
สำหรับคุณตาที่ก่อเหตุเนี่ยก็โดนแจ้งข้อหา
ป้องกันตัวจะอะไรก็ต้องไปแก้กันในชั้นศาล
เดี๋ยวจะต้องมีการสอบปากคำกับทางทนายความด้วย
ส่วนปืนลูกซองเป็นปืนมีทะเบียน
แต่ก็ต้องส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่ง
ตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยเรื่องของปืนนะคะ